กฎของคนร้ายกฎของหัวขโมยมันมีอยู่ว่า

ขนาดหลักฐานดังอยู่ขนาดนี้ยังไม่ยอมรับเลยครับเชิญชมฮะ หยิบดีๆไหม โทรศัพท์เอาอะ โทรศัพท์จะไปจอดเสือน้ำถึงหยิบโทรศัพท์มาใส่ หยิบมาเลย ไม่มีอยู่ในรถ กูได้ยินแล้ว เอามาใส่ เอาอะไร มาทำกันแบโทรศัพท์อะไรเหรอ โทรศัพท์อะไรเหรอ นั่นแหละค่ะตัวทับ โอ้ บนี้เหรอวะพี่ มารู้ไหม ไม่รู้อะไร ไม่
คุณไม่รู้ว่ามันคงไม่ไม่ไม่คงไม่มาอยู่หลังรถไม่หนาถูกไหม เดี๋ยวตำรวจ
ไม่ไม่ได้ ไม่ให้ใช่ไหมโคแจ้งนาย เอาแจ้งแจ้งเลย
เอ้า มาอยู่ได้ยังไง
เป็นไงล่ะถ้าภาษาวัยรุ่นเขาบอกว่าทำไม่เนียนไปเรียนมาใหม่

นี่ครับคุณผู้ชมครับเรื่องมันเกิดขึ้นคือเจ้าของคลิปนะฮะ
เล่าบอกผู้ชายคนนี้ไปซื้อน้ำชา
ร้านแม่เธอคนปากใต้เขาดื่มน้ำชากัน
ไปสั่งน้ำชาห้าแก้วนะครับแม่ก็ยุ่งอยู่สิ

ผู้ชายคนนี้หยิบมือถือไปจากโต๊ะตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะ
จังหวะที่มีรถมาส่งน้ำแข็ง
ผู้ชายคนนี้แบบทำท่าจะแบบเลื่อนรถนะครับ

ทราบพิกัดว่าเนี่ยครับมือถือมันมาหยุดอยู่นะ

เห็นผู้ชายคนนี้นั่งกินข้าวอยู่อย่างสบายใจเลย
ตอนแรกก็ถามว่ามือถือแม่ฉันไปไหน

โทรเข้าโทรศัพท์ของแม่มันดังอยู่ในฝากระโปรงครับคุณวราพรคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นไปผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่ยอมรับแล้ว
ก็อ้าวนั่นแหละอ้าวนี่ อ้าวไม่รู้จะยังไงเอาเสื้อเปิดพุงซะเลย เขาบอกว่าหยิบกระดาษแล้วมือถือมันติดมา อ้าว ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ยอมรับว่าเออเอามาเองแหละนะ

เดี๋ยวจะจ่ายค่าน้ำชาให้แม่นะที่สั่งซื้อ
และค่าน้ำมันรถให้เธอที่ขับตามมาด้วย

ก็โอเคล่ะนะฮะสุดท้ายก็ได้มือถือคืนมา

ผมชอบตอนคุณวราพรได้ยินเสียงอ้าวเมื่อกี้จังเลย